โอ้โหเห็นเดียแต่งตัวแนวขนาดนี้แต่งตัวต้อนรับเขาเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงสาวร่างเล็กสุดแนวค่ะ
ฝากผลงานละครเอาไว้หรือว่าเป็นซีรีส์นั่นเอง

เอ้าไงเจอแล้ว
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้

ป้า จะมาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยเกะกะ

ข้อเท้า เอว และแขน

แต่ก่อนอื่นนะคะพี่มี mission เล็กมาให้เริ่มต้น

เรียกว่าเป็นตัวช่วยก่อนที่เราจะไปเจอของจริง

มาแล้วค่ะตัวช่วยของเรา
มันมีตัวเลขซ่อนอยู่ในนั้นสามตัว

และทายผิดได้แค่สามครั้ง
เพื่อที่จะมาเปิดกระเป๋าคุณพ่อเจมส์บอลอันนี้ให้ได้

นะคะถ้าพร้อมออกเสียงดังและหาตัวเลขในนั้นเลยค่ะ
สายป่านรับบทรอยในซีรีส์เรื่องปาก
พร้อมปล่อยภาพโปรโมทซีรีส์
รูปริมฝีปากของรอย
แถมในเรื่องยังมีแฟชั่นรอยสักกับหุ่นแซ่บของรอย
ทำเอานุ่มแทบจะหยุดหายใจในทุกวินาที

ตอนนี้ที่เห็นเห็นคำว่ารอยเยอะมาก

เป็น สี่ หก ศูนย์ ลองดู

มาดูค่ะว่าในนี้ตัวช่วยคืออะไร

งั้นมาดูสถานที่ดีกว่าที่ต้องไป

นี่ภารกิจทั้งหมดจะอยู่ที่นั่น
แล้วเดี๋ยวขับรถไปที่นั่นแล้วเดี๋ยวไปหาคำตอบกัน

ทราบมาว่าสายป่านเนี่ยเป็นคนชอบดื่มกาแฟมาก

ตอนทำไมเราถึงหลงไหลจนถึงขั้นว่าแบบมาเปิดคาเฟ่
หนูกินกาแฟวันนึงไม่ต่ำกว่าสามแก้ว
เราทำกาแฟกินเองดีกว่า เราต้องเปิดร้านแล้ว
แล้วพอเปิดร้านเสร็จปุ๊บเราก็อยากให้คนแถวบ้านนะคะ
ได้กินกาแฟที่มันดี เพราะว่าเราคัดมาแล้ว
เรากินเองจริงของที่ร้านเรา
ก็เลยเป็นเป็นที่มาของคาเฟ่ของหนู
เออแล้วทีนี้ภารกิจที่เราจะต้องทำกันหนึ่งในนั้นเนี่ย

ถ้าเกิดว่าทำอาหารแล้วแพ้เนี่ย

นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่

ถ้าเกิดว่าแพ้ปั๊บกลับเองเนี่ยถ้าชนะปั๊บมาสด้าไปส่งถึงที่ เอ ออะเพราะ ฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะคะ สายป่านจะชนะหรือว่าแพ้ไป ค่ะ Yeah โอเ ค ค่ะ แหมมี

รมการด้วยนะครับคุณสายป่าน แต่ก่อนจะไปถึงช่วงการแข่งขันทำอาหาร มาดูกัน
ครับว่าเธอจะต้องเผชิญหน้ากับภารกิจอะไรกัน